วันนี้ที่ขึ้นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

เมื่อวานเนี่ยพร้อมทนายความเนี่ย
เข้าแจ้งความเอาผิดเว็บข่าว

พาดหัวข้อข่าวไว้แบบนี้
บอกว่าลูกทรพี
ความในใจจากลูกทรพี

แต่นี่คือสิ่งที่แม่ของเธอทำ
หลังจากได้รับรู้นะครับ
ตอนนี้คุณแม่ของคุณซายก็ป่วย
ก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

คุณซายเขาก็ดูแลเต็มที่แต่พอพาดหัวข่าวนี้มาถ้าคนอ่านแต่พาดหัว คุณซายบอกเขาก็จะตกใจสิ เออ เพราะเป็นคำแรง
ก็จะเป็นคำที่ทำให้เขาเสียหายทำให้เธอเสียหายนะครับ

โดยนางสาวอินทิราเจริญปุระหรือว่าทราย
ดารานักแสดงชื่อดังอยู่ที่ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนทบุรี
พร้อมด้วยทนายเกิดผลแก้วเกิดนะครับ
เข้าแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบส
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเนื่องจากก่อนหน้านี้
มีสื่อสำนักหนึ่ง ลงพาดหัวข่าวในเว็บไซต์ทรายเป็นลูกทรพีนี่แหละครับ

แล้วก็มีผู้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยคำพูดรุนแรง
คุณซายเล่าให้ฟังบอกว่าที่เข้ามาแจ้งความ
เนื่องจากมีสำนักข่าวแห่งหนึ่งเอารูปและข้อความไปใส่ในข่าว

ซึ่งความหมายของลูกทรพีคือลูกที่ทำร้ายพ่อแม่
ต่อว่าพ่อแม่ไม่ใช่เหรอ?
หลังมีกระแสข่าวตัวเองก็เงียบไม่โต้ตอบนะครับ
แต่กลับถูกตั้งคำถามว่าถ้าไม่จริงทำไมไม่ออกมาสู้ล่ะ
เขาพาดหัวแบบนี้ทำไมซายไม่เห็นออกมาพูดอะไรเลย
ดังนั้นตัวเองครั้งนี้ก็เลยออกมาแจ้งความ
แต่ที่ก่อนหน้านี้เงียบไว้เพราะว่าไม่อยากมีเรื่อง
กลัวแม่จะรู้เรื่องแล้วจะเสียใจ
ซึ่งเราก็รักษาแม่จนออกจากโรงพยาบาล
มันเป็นช่วงที่กำลังดีของชีวิตเลย
ไม่กล้าบอกแม่เพราะว่าคุณแม่อ่อนไหว
กลัวแม่คิดว่าเป็นเพราะเขาหรือเปล่า
เป็นเพราะเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะแม่หรือเปล่า
ที่ทำให้ลูกต้องโดนต่อว่าแบบนี้นะครับ
ไม่อยากบอกไม่อยากให้เรื่องนี้ใหญ่โต
กลัวแม่จะต้องเข้าโรงพยาบาลอีกนะครับ
แต่ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจ
สื่อควรมีความรับผิดชอบต่องานที่ต้องใช้คำ
มีคนอีกเป็นล้านที่อ่านข้อความนี้นะครับ
คุณซายบอกว่าคุณเอาเรื่องเราไปทำข่าว
แต่พาดหัวรุนแรงแบบนี้มันเกินไป
ตัวเองไม่ได้อยากได้อะไรกับเรื่องนี้
แต่ว่าข่าวต้องระมัดระวังนะครับ

อย่างเรื่องสำนักข่าวที่ด่าใครรุนแรง

ยังมีการแจ้งเรื่องการคุกคามด้วย

แต่เขาไม่ได้คิดถึงจิตใจของผู้หญิงแก่ที่ป่วยเลย

ซายไม่อยากให้ใครโดนแบบที่ตัวเองโดนนะครับ

ฟังเสียงของคุณซายหน่อยฮะ เราไม่อยากให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นตัวการคือเขาชอบคิดว่า
ที่แบบเขาต้องมาอยู่ศรีธัญญาทำให้เราเสียชื่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่ มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเขารู้ว่าแบบเฮ้ย มีคนมาว่าเราอย่างเงี้ยคือเขาก็รู้ว่าเราทำอะไรให้เขาบ้างเราเราต่างรู้กันเองอยู่แล้วอะแต่ว่าเขาคงเสียใจมากอืม นี่นะเป็นคำให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาของคุณทรายนะครับ
แล้วก็คุณซายบอกว่าก็ได้โทรศัพท์ไปนะ
ต่อว่าผู้สื่อข่าวที่มาขอสัมภาษณ์แล้ว
ตัวผู้สื่อข่าวเขาก็ขอโทษมา
บอกว่าใช้คำผิดพลาดเป็นข้อผิดพลาด
แต่ว่าคุณซายบอกมันไม่ใช่ข้อผิดพลาดหรอก
คือมันต้องผ่านกระบวนการมาบ้าง
น่าจะผ่านมาหลายตาก่อนที่จะออกมาเป็นข้อความในข่าว
คือมันต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบ
มีบรรณาธิการมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วก็นี่แหละคำว่าลูกทรพีมันรุนแรง
มันหมายถึงคำที่ว่าลูกทำร้ายพ่อแม่นะครับ

ด้านของทนายความก็คือทนายเกิดผลแก้วเกิด
บอกว่าจากข้อความที่ปรากฏเว็บข่าวของสำนักข่าวแห่งนี้เนี่ยนะครับ
ที่กล่าวหาคุณซายเป็นลูกทรพี
พอคนที่ไม่ได้อ่านคนที่ไม่ได้ดูเนื้อหาโดยละเอียด
ก็จะอาจจะตีความหรือว่าเข้าใจหรือว่าปักใจไปเลย

เห็นพาดหัวก็ตกใจไว้ก่อนแล้ว
หรืออาจจะที่ไม่ชอบแล้วเป็นการส่วนตัว
ก็ย่อมเชื่อและคิดว่าทรายเป็นลูกทรพีทำร้ายพ่อแม่
ก็ถือว่าเป็นการสร้างความเสียหายให้กับคุณซายและครอบครัวนะครับ

เมืองต้นก็แจ้งข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการโพสต์ข้อความ
ตลอดจนผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในเชิงเสียหายและหมินประมาทด้วยนะครับ
โดยในวันพรุ่งนี้สิบสี่พฤศจิกายน
จะเข้ามาแจ้งความและให้ปากคำเพิ่มเติม
รวมทั้งบุคคลที่คอมเมนต์ทำให้เกิดความเสียหาย
โดยซายจะนำพยานหลักฐานมาเพิ่มเติมแล้วก็พยานบุคคล
เพื่อให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำ
ส่วนด้านคดีให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
ที่จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ
แล้วก็คุณชายก็บอกว่าคือคุยกับทางสำนักข่าว

ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเขาเขียนว่า
สายเจริญปุระลูกทรพีและมีเครื่องหมายคำถาม
นั่นหมายถึงว่าหรือเปล่าหรือไม่
ให้พิสูจน์กันโดยอ่านข้อมูลในเรื่องที่เขียนให้ฟังให้อ่านกัน
แต่ว่าทนายความบอกว่าพาดหัวแบบนี้
ถ้าคนเข้าใจผิดเขาจะเข้าใจผิดไปเลย